แผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดในรอบเกือบ สามสิบ ปีที่ประเทศเอกวาดอร์
ตอนนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบสอง คน
แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะครับ
โดยตอนนี้เอกวาดอร์กำลังขาดแคลนน้ำอาหารและเสื้อผ้า

ขณะที่ผู้นำเอกวาดอร์ก็เร่งลงพื้นที่
สำรวจความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหว
ที่ยังคงมีอุปสรรคจากถนนที่เสียหายเป็นอย่างมาก
ขณะที่สถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นนะครับ
ได้นำคลิปภาพความชุลมุนวุ่นวาย
ภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ขณะเกิดเหตุแผ่นดินไหวมาเผยแพร่ครับ
สื่อท้องถิ่นของเอกวาดอร์เผยภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ขณะเกิดเหตุแผ่นดินไหวความแรง เจ็ดจุดแปด เมื่อหัวค่ำวันเสาร์ตามเวลาในท้องถิ่น
โดยจะเห็นฝูงชนจำนวนมากต่างวิ่งหนีตายด้วยความตื่นตระหนกเพื่อหาที่กำบังและหาทางออกจากตัวอาคาร
ขณะที่รถที่จอดอยู่ด้านนอกก็สั่นไหวไปตามแรงสั่นสะเทือน แต่ไม่มีรายงานว่าอาคารหลังดังกล่าวได้รับความเสียหายมากน้อยเพียงใด
และให้กำลังใจแก่ผู้ประสบภัยและเจ้าหน้าที่ที่กำลังเร่งมือทำงาน
จากกลับจากการเดินทางเยือนอิตาลีกลางคัน
เพื่อมาบัญชาการสถานการณ์

ได้แถลงทางโทรทัศน์แห่งชาติว่า

ยังคงมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นอีก
โดยทางการได้ขอให้ชาวเอกวาดอร์
ช่วยกันบริจาคน้ำอาหารเสื้อผ้าที่นอน
และของใช้ที่จำเป็นให้แก่ผู้ประสบภัย

ขณะเดียวกันก็ได้ระดมกำลังทหารหนึ่งหมื่นนาย
ตำรวจอีก สี่พันห้าร้อย นายลงพื้นที่เพื่อเร่งกู้ภัย
ขณะที่หน่วยงานกาชาติเอกวาดอร์
จัดกำลังอาสาสมัครและเจ้าหน้าที่กว่า แปดร้อย คน
ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือด้านสาธารณสุข

อกจากนี้ประเทศเพื่อนบ้านทั้งชิลี
โคลอมเบีย เม็กซิโก สเปน และเวเนซุเอลา
ก็ได้ส่งบุคลากรรวมทั้งของใช้ที่จำเป็น
เข้ามาสมทบในปฏิบัติการกู้ภัยครั้งนี้ด้วย
แต่อุปสรรคสำคัญในการกู้ภัย
ก็คือถนนหนทางที่ได้รับความเสียหายหนัก

ส่งผลให้การเดินทางโดยรถยนต์ในบางพื้นที่

หลังเกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารในเมืองกวายากิล

จากเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้เช่นกัน
เบื้องต้นสื่อท้องถิ่นรายงานว่า
สาเหตุของเพลิงไหม้น่าจะเกิดจากแรงสรรสะเทือนของแผ่นดินไหว

โดยยังไม่สามารถประเมินมูลค่าความเสียหายทั้งหมดได้